มาดูเรื่องนี้ตามกันต่อนะคะสำหรับกรณีปู่ฤาษีข่มขืนลูกแท้ของตัวเอง
วัยสิบห้าปีจนตั้งท้องหนึ่งเดือน ครับ
ท้ายที่สุดแล้วจนกระทั่งถูกฝากขังที่ศาลจังหวัดบึงกาฬยังคงไม่ยอมรับนะคะ
ยังคงปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำและไม่ยอมกล่าวคำลาศิกขาด้วย
หลายคนอาจจะสงสัยเป็นปู่ฤษีแต่นี่มันพระสงฆ์นี่นะ
นี่คือพระภัยบุญวิปุโลนะคะหรือว่าปู่ฤษีวันในวัยสี่สิบห้าปี
ก็โดนตำรวจนะคะนำหมายสารจังหวัดบึงการมาจับกลุ่มแล้วก็ ดำเนินคดีในสามข้อหาด้วยกันหนึ่ง
กระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุต่ำกว่าสิบห้าปี
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยเด็กจะยินยอมหรือไม่ก็ตาม
กระทำชำราวผู้อื่นโดยผู้ถูกกระทำนั้นเป็นผู้สืบสันดารของตนเอง
ก็คือลูกอะแหละลูกหลานอะไรแบบนี้
ทีนี้ตอนที่ตำรวจเข้าควบคุมตัวปู่ฤษีเนี่ยเขาก็ยินยอมให้จับแต่โดยดีนะคะ
ก็นำตัวไปสอบสวนที่สพศรีวิลัย
เช้าเมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนเนี่ยก่อนที่เขาจะนำตัวไปฝากขัง
ต้องนำไปกล่าวคำลาศิกขาก่อนเพราะว่าเขานุ่งเหลืองอยู่
ก็พาไปพบกับพระครูโอภาสธรรมรสเจ้าอาวาสวัดป่าโชติรสธรรมากรที่ตำบลบึงกาฬเจ้าคณะอำเภอเมืองบึงกาฬ
ซึ่งก็เป็นผู้ปกครองสงฆ์โดยตรง
ปู่ฤษีรายนี้ยืนยันในความบริสุทธิ์ บอกว่าขอนุ่งขาวห่มขาว และจะไม่ยอมกล่าวคำลาสิกขาค่ะ
ซึ่งก็มีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดบึงกาฬเป็นสักขีพยานด้วย
ทีนี้จังหวะเดินไปขึ้นรถยนต์ของลูกศิษย์ที่ขับมา
มีตำรวจคุมตัวปู่ฤษีใกล้ชิดนะนักข่าวเราก็ใกล้ชิดเหมือนกันค่ะ
พยายามจะถามอยากจะฟังเสียงอยากจะฟังสิ่งที่เขาคิดที่เขาพูด
ถามสั้น ว่าทำไมถึงไม่กล่าวคำลาสิกขา ฟังเขาตอบหน่อย
เขาบอกว่าเขาบริสุทธิ์เขาไม่ได้ทำถ้าทำจริงก็ชั่วยิ่งกว่าหมา
จริงหมาเกิดมาก็ไม่ได้ชั่วนะ คือนึกออกไหม

สารหมาเหมือนกันนะคะบางทีหมาก็ไม่ดูอิโน่
เหน่อะไรอะเนาะเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องพิสูจน์กันต่อไปก็แล้วกันนะคะ
เจ้าหน้าที่เขาก็นำตัวปู่ฤษีรายนี้เนี่ยไปฝากขังที่ศาลจังหวัดบึงกาล
คณะลูกศิษย์ลูกหาเองก็เตรียมหลักทรัพย์ไป สองแสนห้าหมื่น บาทไว้ประกันตัวให้ด้วย
สำหรับการดำเนินคดีค่ะตำรวจมีระยะเวลารวบรวมหลักฐานและสรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการเนี่ย
ในช่วงระยะเวลาฝากขังทั้งหมดเจ็ดผัด ผัดละสิบสองวันเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่วันทั้งหมดนะคะก็
รวมแล้วเนี่ยประมาณเกือบสามเดือนครับ
ผู้ต้องหายังคงให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา มีการตั้งทนายความต่อสู้คดีตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วด้วย
ดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นในรูปแบบไหน
แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับไปปักปรำใครไม่ได้